ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่สยามพลากรเมื่อวานนี้นะครับ
มีผู้เสียชีวิตสองศพนะฮะ

อีกคนนึงก็เป็น แรงงานเป็นลูกจ้างของร้านค้าในห้างสยามพารากรที่เป็นหญิงสาวชาวเมียนมานะครับ
ทางนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย
ญาติทางจีนยังไม่ได้มาติดต่อเรื่องของการรับศพนะฮะ

คงจะมีเรื่องของการประสานงานกับทางสถานทูต

ที่ชื่อ เมย์เมียวนะฮะ
หรือว่าตะวันอายุสามสิบปีนะครับ
เสียชีวิตจากการถูกยิงเนี่ยนะฮะ
จากผลชนะสูตรของแพทย์เนี่ยระบุว่า
ปอดและคั่วหัวใจเนี่ยฉีกขาดเนื่องจากถูกกระสุนปืนทำลายนะครับ
ส่วนชาวจีนก็เป็นหญิงสาววัยสามสิบสี่ปี
ทั้งคู่ถูกยิงในจุดห้องน้ำชั้นเอ็ม

ฝั่งของชาวเมียนมานะครับคือ

เมื่อวานนี้นายจ้างก็ไปที่สนปทุมวันนะ

เพื่อไปตามเรื่องคดีให้กับลูกจ้างที่เสียชีวิตนะครับ
วันนี้ญาติมาติดต่อขอรับศพนะฮะ
จากนั้นก็ทำเรื่องเอกสารแล้วก็นิมนต์พระหนึ่งรูป
มาประกอบพิธีเคลื่อนศพ
แล้วก็บรรจุใส่หีบศพ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ระบุว่าขออุทิศให้กายสังขารเทวดาประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวรทุกภพชาติ

แล้วเจ้าหน้าที่ก็นำขึ้นรถกู้ภัยเพื่อส่งไปยัง
วัดผาสุกอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่นั่น
คุณดลวีหรือว่าคุณออสซี่นะฮะผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่วัดผาสุกมณีจักรที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ได้คุยกับเพื่อนสนิทของคุณตะวันที่เสียชีวิต
บอกว่า ตัวเธอกับตะวันเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ตอนที่อยู่เมียนมา
รวมระยะเวลาแล้วก็สิบกว่าปี
จนเห็นว่าเจ้านายที่ทำงานอยู่ด้วยกันเป็นคนดี
ก็เลยชวนตะวันให้มาทำงานด้วยกัน
โดยตะวันมาทำงานได้ประมาณหกปี
ประจำอยู่สาขาสยามเซ็นเตอร์
แต่ตัวเพื่อนเนี่ยที่คุยกับเราเนี่ยประจำสาขารังสิต
ที่ผ่านมาตะวันเป็นคนนิสัยดีน่ารักเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน
ทุกเย็นมีหน้าที่ต้องนำเงินไปฝากที่แบงค์ในห้างสยามพารากร
เพราะฉะนั้นที่เธอทำงานเนี่ยความจริงเนี่ยอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะฮะ
แต่ต้องไปฝากเงินที่แบงค์ในห้างสยามพารากร
ก่อนเกิดเหตุนะครับเพื่อนบอกว่าได้โทรผ่านไลน์คุยกัน
ตะวันยังแซวอยู่เลยบอกอย่าโอนเงินให้นายจ้างมากนัก
เดี๋ยวเราจะขยันทำงาน แต่เขาคุยกันเป็นภาษาเมียนมานะฮะที่เพื่อนคุยกันนะครับ
เพื่อนสนิทขวามือซ้ายคือคุณตะวันที่เสียชีวิต
แล้วก็นัดกันว่าจะไปกินชาบูกันในวันนี้นี่แหละ
นี่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะสามตุลา
นัดกันว่าวันนี้เนี่ยจะไปกินชาบูกันแล้วจะชวนกันไปทำบุญนะฮะ
ช่วงนั้น ตะวันเนี่ยบอกเดี๋ยวจะไปหาแฟนเพราะเป็นวันหยุดนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของชะตากรรม
เป็นเรื่องของสิ่งที่ลิขิตเอาไว้ก็ได้นะฮะ
ว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ
แต่ไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่เธอบอกว่าเธออยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับเพื่อนของเธอด้วย

คุณแก้มบอกว่าตกใจมากไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ในห้างสยามพารากร ตะวันเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านได้เงินเดือนเดือนหนึ่งก็สองหมื่นบาท
แล้วเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายมากนะฮะ
ขยันนิสัยดีซื่อสัตว์ พูดได้หลายภาษาด้วยทั้งจีนอังกฤษไทยและเมียนมา

อย่างนี้เป็นผู้จัดการร้านที่แบบโอ้โหทำงานได้แบบสบายเลย
แต่ละเดือนตะวันจะส่งเงินให้แม่ที่อยู่ที่เมียนมาเดือนละหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ

หลังจากเกิดเหตุได้คุยกันในครอบครัวว่า
จากนี้ไปในฐานะที่เธอเป็นฝั่งของนายจ้าง
จะส่งเงินให้กับแม่ของตะวันเดือนละหนึ่งหมื่นบาท

จะส่งไปเรื่อยยังไม่มีกำหนด
จนแบบแม่ของตะวันที่อยู่ที่เมียนมาแบบจนถึงที่สิ้นสุดกันเลยอะ

แล้วก็ได้รับการประสานและพูดคุยกับญาติของตะวันแล้วนะครับ
ที่ ประสงค์จะเดินทางมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพที่ฝั่งของเมืองไทย
แต่ตอนนี้คุณแม่ของตะวันเองก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะตะวันคือเสาหลักของครอบครัว
ปกติเขาแบบ เป็นที่รักของพี่ทุกคนในบริษัทค่ะ ใช่แล้วก็ปกติซื่อสัตย์มากเราก็เลยไว้ใจให้เออพี่เขาเป็นคนถือเงินไปฝากที่ธนาคารแล้วก็เป็นคนดูแลร้านเพราะพี่เขาเก่งมากก็พูดได้ทุกภาษาเลยอะปกติเขาจะส่งเงินให้ครอบครัวเขาประมาณเดือนละหนึ่งหมื่นแล้ว
ก็เลยตั้งใจว่าเราจะส่งต่อเงินที่ปกติเขาให้กับครอบครัวที่หนึ่งหมื่นบาท
ก็จะส่งไปเรื่อย เป็นระยะเวลากี่ปีหรือว่าๆจริงๆไม่ได้ plan เลยค่ะก็คือส่งไปเรื่อยๆเท่าที่เท่าที่เราจะไหวเลยค่ะ

ใช่ค่ะก็ส่งต่อไปเรื่อย
ใช่เหมือนแทน เหมือนเวลาที่เขายังอยู่

วันพรุ่งนี้ทางญาติแล้วก็นายจ้างของคุณตะวันนะครับ
นิมนต์พระไปเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะครับ
คือแถวห้องน้ำชั้นเอ็มของสยามพลากรนะครับ
พิธีสวดศพก็จะมีวันนี้ไปถึงวันที่แปดตุลาคมนะครับ